แต่คนนี้ค่ะคุณผู้ชมสี่สิบยังแจ๋
มือตื้ออังไงมันมือตื้อ

พี่ตองเออมาคราวนี้นะคะ
นอกจากจะสองตาแล้วก็โอ้โหหน้าตาก็ยังเปล่งปลั่งอย่างกับล็อกเอาไว้เลย
ปีที่แล้วเป็นยังไงผ่านมา ยี่สิบ ปีก็ยังหน้าเหมือน

ว่าเร็วนี้นี่แหละเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ยุคนู้นนะคะ
ใครเป็นแฟนคลับเนี่ยรอแดนตามสเต็ปได้เลย
ส่วนที่หน้าสวยขนาดนี้มีเคล็ดลับอะไรไปถามค่ะ
คอนเสิร์ตกำลังจะมาวันที่เจ็ด แปด เก้านี้

น้องโคโลกราฟบอกว่าพี่ตองรู้ไหม
ทุกคนเขาเห็นกันหมดแล้วเหลือแค่พี่ตองคนเดียว

อยากให้ทุกคนไปร่วมสนุกกัน

ถ้ามันไม่ยากเดี๋ยวเข้าไปซ้อมในนั้นก็ได้
หลายคนสงสัยว่าคุณตองทำไงนะเหมือนเดิมเลย

เหมือนสตาร์ฟไว้มันไม่เคยแก่ไปเลยอะตอง

พยายามจะผลักมันออกไปแล้วก็ไม่ต้องเก็บเอาไว้

ยิ้มเยอะไม่ได้นะคะเพราะว่า

แต่นี่แฟนเขาคุณเป่าเขาบอกว่าไม่ขอพูดถึงนะ
อืมอะก็ว่ากันไปก็คบกันมาสามปีแล้วนะคะ